มาดูเรื่องที่จังหวัดสมุทรสงครามบ้าง
นี่เป็นเหตุชายคุ้มคลั่งแล้วไม่ได้คุ้มคลั่งเปล่า
คือถือมีดดาบยาวเลยนะ
ชาวบ้านเห็นโอ้โหตื่นตกใจกันใหญ่
สุดท้ายแล้วตำรวจเข้าเจรจาเกลี้ยกล่อม

ปืนไฟฟ้าค่ะไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
ล้มทั้งยืนนะคะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชายคนนึงเนี่ย

โอ้โหคาดผ้าสีแดงถือมีดดาบยาว

ชาวบ้านมามุงดูกันแต่ชายคนนี้
เขายังไม่ได้ทำร้ายใครนะแค่ออกไปโวยวาย

ตำรวจมาถึงพยายามเกลี้ยกล่อม
แต่สุดท้ายแล้วต้องตัดสินใจใช้ปืนไฟฟ้ายิง
เพื่อจะได้เข้าจับกลุ่มตัวชายคนนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะคะ

ทะเบียนหนึ่งกไก่คควายสองเก้าสามศูนย์สมุทรสงคราม
จอดกลางสี่แยกเข้าเมืองเลยค่ะ
การแต่งกายของเขาก็สวมเสื้อกั๊กดำกางเกงดำ
ผ้าพกหัวสีแดงสะพายปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่
และในมือขวาถือมีดดาบยาว
หลังจากนั้นพอจอดรถได้ก็ยืนกวัดแกว่งมีดไปมา

ชาวบ้านที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนี่ย
โอ้โหตกใจนะแล้วก็มุงดูเหตุการณ์อยู่ห่างค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจเลยต้องนำกำลังเข้ามาระงับเหตุ
พร้อมกับสั่งปิดถนนไม่ให้ประชาชนมามุงใกล้
โดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้กำลังเสริมนะคะเนี่ยค่ะมาเยอะเลย
เกลี้ยกล่อมตอนแรกไม่เป็นผลนะคะ
ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปไล่ทำร้ายชาวบ้านนะ
เปลี่ยนใจถือมีดพุ่งเข้าใส่ชาวบ้านจะทำยังไง
ก็เลยวางแผนเข้าชาร์จตัว รอที่เผลอค่ะ
ใช้อาวุธปืนไฟฟ้ายิงเข้าใส่สองนัดล้มทั้งยืน
เนี่ยค่ะภาพช่วงจังหวะที่ตำรวจยิงเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
นัดค่ะล้มเลยนะคะก่อนจะกรูเข้าไปควบคุมตัวไว้
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
ต่อมาทราบชื่อคือนายบำรุงโพทองอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านตำบลบางช้างอำเภออำภาวาค่ะ
ญาติบอกว่านายบำรุงเขาเครียด
เพราะว่าถูกเพื่อนโกงเงินที่ไปรับเหมาก่อสร้างบ้าน
กว่าหนึ่งแสนบาทเครียดจัดเลยกลายเป็นแบบนี้ไปเลยนะคะ